คนโพสต์บอกว่าแหมเคยรักกันอย่างกับพี่น้อง
เพราะว่าเป็นชาวบ้านอยู่ใกล้เคียงกันนะครับ
แต่สุดท้ายเมื่อพี่ไปเสพยาแล้วพี่คลั่งแบบนี้
ตอนนี้ผมต้องตัดแล้วพี่ไม่ครบ

ชาวบ้านคอยห้ามเขาเอาจอบนะคุณถือจอบด้ามยาวเดินไปเดินมานะฮะอยู่หน้าร้านซ่อมรถ
อยู่ในหมู่บ้านสวนป่าหมู่สิบเอ็ดตำบลช่องเม็กอำเภอสิรินทรจังหวัดอุบลราชธานี
หลังจากนั้นถือจอบเข้ามาทุบรถจักรยานยนต์ของลูกค้าที่เอามาซ่อมนี่คุณ
ทุบไปทีละคันสองคันฮะจนคนในร้านต้องหลบ

หลังจากนั้นตอนที่เขาเดินปรีออกไปนอกร้าน

ทุบหัวชาวบ้านที่มาห้ามปราม
คุณดูนะจังหวะที่เดินไปเนี่ยเดินไปนะ
เดินไปหน้าร้านยังไปอารวาสโวยวาย
ชาวบ้านสวมเสื้อสีม่วงพยายามมาห้ามปราม
คุณดูสิโดนถีบแล้วเกือบจะเอาจอบทุบหัว
ทุกคนกลัวฮะเกือบจะเป็นเหตุฆาตกรรมแล้วนะครับ
ทีนี้พอเป็นคลิปออกมานะฮะแล้วก็แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
ผู้สิทธิ์ข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปพบกับเจ้าของคลิป
เจ้าของคลิปคือคุณปัญญาวิจิตโกศลนะ
เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองคุณ

คนก่อเหตุนะฮะก็คือนายสัญญาจิตจันทร์อายุสามสิบเก้าปี
แม่เคยนับถือกันอย่างกับพี่กับน้องนะคุณ
ผมนับถือเขาเป็นพี่เพราะเขาแก่กว่านะ
แต่สุดท้ายเขาคุ้มคลั่งจากยาเสพติด
แล้วเอาจอบเข้ามาที่ร้านด้วยการคุ้มคลั่งเอะอะโวยวายปรี

รถไถรถกระบะรถจักรยานยนต์ในร้านรวมเก้าคันเสียหายหมด
และอย่างที่เห็นว่าก่อนที่เขาจะไปทำร้ายชาวบ้าน
ถีบทั้งจะเอาจอบทุบหัวจนชาวบ้านได้รับบาดเจ็บนะครับ
ก็เลยแจ้งตำรวจสพช่องเม็กมาจับมาจับนายสัญญาไป

ตัวเขานะพอได้สติเขาบอกแบบนี้
เสพยามาตำรวจถามเสพมากี่เม็ด

แล้วตอนที่ทำไปรู้ตัวไหมเขาบอกไม่รู้ตัว

ทีนี้ก็ต้องอันนี้ส่งไปตรวจปัสสาวะใช่ไหม
พบสีม่วงแล้วครับถูกแจ้งข้อหาเสพยาฮะ
ส่วนข้อหาทำให้เสียทรัพย์ต้องรอผู้เสียหายเข้าแจ้งความก่อน
จึงจะแจ้งข้อหากันต่อไปนะครับ

ว่าตัวของผู้เสียหายเขาบอกเขาโพสต์ไว้เลยนะ
โพสต์ว่าผมเคยนับถือพี่อย่างกับพี่กับน้อง
แต่เมื่อพี่ไปยุ่งกับยาเสพติดผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ
ยาบ้าสามเม็ดสามเม็ดร้อย
คือคนโพสต์โพสต์ไว้แบบนี้คุณมันสะเทือนสังคมนะ

ผมบอกก่อนนะครับว่าไม่มีเรื่องกับคนในคลิปมาก่อน

ตั้งแต่แกเสพยามาผมก็เลิกคบ
ให้เจ้าของรถทุกคันที่โดนจอบทุบ
รวมตัวกันไปแจ้งความไว้แล้วด้วยนะครับ
คุณสะท้อนมาอย่างนี้ยาบ้าสามเม็ดร้อย
คือมันเห็นในข่าวแหละว่าแบบบางทีเม้นต์มันถูกมากเหลือเกินนะคะ
แล้วพอคนเสพไปก็กลายมาเป็นปัญหาสังคมแบบนี้